สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ดาวสวัสดีค่ะน้องชิสามากัดได้สะบัดกับเราสองสาวในรายการคู่กัดสะบัดข่าว
วันนี้มาประเภทหญิงคู่ รุ่นเฮฟวีเวทและไลท์ฟลายเวท ไม่ไม่รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกัน รุ่น
วัดทั้งความยาวและความกว้างรุ่นเดียวกัน คล้ายกันเป็นรุ่นมินิพกพาได้
วันนี้เราสองคนก็มานั่งคุยกันมุ้งมิ้งน่ารักตามภาษาพี่สาวกับน้องสาวแล้วกัน
ใช่ค่ะในคู่กัดสะบัดข่าวโอกาสพิเศษวันศุกร์แบบนี้นะคะ
บรรยากาศสบายไลน์หน้าจอค่ะ
เชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศแล้วกัน
แหมมันมันดูไม่ค่อยสดใสนะวันนี้
เออเมฆครึมที่ไหนตกบ้างอะส่งไลน์มาคุยกันนะคะ
แต่วันนี้เรามีหลากหลายเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟัง
จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นติดตามใน

เรียกได้ว่าแปลกตาและหวาดเสียวมาก
เรื่องนี้หวาดเสียงไม่แพ้กัน
รถพ่วงสิบแปดล้อเสียหลักถลาย
แต่ร้านคาเฟ่รอดปฏิหาร
เพราะอะไรเดี๋ยวรู้กัน

กู้ภัยแย่งคนเจ็บตีกันกลางแยกอโศก

กลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคู่กัดสะบัดข่าวเวอร์ชั่นสาวนะคะค่ะ
วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวเหมือนเดิม

เรื่องความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคก็มีเดี๋ยวพี่ดาว
ช่วงนี้เรื่องของอุบัติเหตุต้องเตือนมากเลย

ส่วนเรื่องปฏิหารมีในเบรกนี้แหละ
ถูกต้องแล้วอย่างเรื่องของพญานาค
มีสาวคนนึงเขาเนี่ยเห็นว่า
บนผิวน้ำเนี่ยมีคลื่นคลื่น
ยึกยึกยือเหมือนกับพญานาคลอยมาคุณผู้ชม
มันเป็นยังไงไปช่วยกันดูหน่อยว่าใช่ไหมคะ

โอ้โหเป็นยังไงพี่ดาว

พ่อแม่พี่น้องหลายคนเห็นแล้ว
สินึกถึงเรื่องนี้ เนี่ย
เจ้าเจ้าเชื่อเรื่องพญานาคไหม
ใครเชื่อเรื่องพญานาคหรือเปล่า เนี่ยคุณผู้ชมคลิปนี้ถือว่าเห็นในระยะที่ใกล้มากๆนะคะระหว่างที่หญิงคนหนึ่งเธอนั่งเรือไปสักการะปู่อือลือนาคราชที่คำ
ก็อดคิดไม่ได้ว่าเหมือนพญานาคลอยน้ำมาไงคุณคุณพี่ดาวไง

ถ้าเห็นแล้วก็อยากจะขอพรให้แคล้วคาดปลอดภัยนะคุณผู้ชม
ใครอยากจะดูคลิปเต็มดูให้ชัดนะ

วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
เอาส่วนเรื่องต่อไปไม่ต้องใช้วิจารณญาณเลยนะคะ

เรื่องความระมัดระวังในการขับรถขับราช่วงที่ฝนตก
ฉะนั้นจะเกือบเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ

เม็ดฝนลงมาแบบนี้ถนนลื่นแน่นอนนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถผู้เสียหายค่ะ
รถคันนี้เขาเลี้ยวซ้ายไงที่วงเวียน

โอ้โหแล้วรถคันนี้พุ่งขึ้นไป

สาเหตุน่าจะมาจากถนนลื่น
แล้วหลังจากนั้นขับไปเลยค่ะเนี่ยถอย
ถอยถอยออกมาแล้วก็ขับไปเลยค่ะ
เพราะดีไม่มีการชนกัน

รถคันนี้ไปชนเสาลักษณะเสาอยู่ริมรั้วเนี่ยนะคะ

ฝนตกถนนลื่นพยายามอย่าขับรถเร็วนะคะ
แล้วช่วงนี้ฝนตกกันหลายพื้นที่ด้วยเหมือนกันนะฮะ
แต่คุณผู้ชมค่ะยังมีอีกหลากหลายเรื่องราว

แล้วกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาตามต่อแบบชัดกับคู่กัดสะบัดข่าว
วันนี้พี่ดาวกับชิสาเล่าข่าวให้คุณผู้ชมฟัง

แต่ถ้าใครบอกอยู่บ้านแล้วกันนะถ้าฝนตกไม่ไปไหน

เราจะเล่าเรื่องของพิธีการไหว้
ครูค่ะพี่ดาวไหว้ครูทั่วไปที่เราเคยเห็นเนี่ยก็อาจจะธรรมดาทั่วไป
แต่พิธีไหว้ครูต่อจากนี้ไปที่คุณผู้ชมจะได้ดูหวาดเสียวมากค่ะ ஸ்ரீபீடத்தில் உறைபவளே வணங்குகிறேன் கருடா.
வாகினியே கோலா.
சுரனை வதைத்தவன். โอ ม โอ โอ โอ้ยพี่ดาวเห็นไหม แม่
แม้ว่าจะเบลอไว้แต่เหมือนมีอะไรมีดแหลมหรือเปล่าคะน่ะ

ทิ่มเข้าไปในปากอันนี้ต้องขออภัยนะที่ท่านใดที่ดูแล้วแบบแหม
ทนดูไม่ได้จริงหรือเด็กดูอยู่เนี่ยต้องระวังนะอย่าไปทำตามนะ
พิธีนี้เขาเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่าพิธีไหว้มหาอำมธุรคากาลีนะคะ
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่านี่เป็นการไหว้ครูก็คือครูแม่อุมาเทวี
จริงแล้วท่านเป็นเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งนะคะของพ่อแม่ธุรกาค่ะ
แล้วผู้หญิงเสื้อม่วงเนี่ยเธอมีองค์ของพระแม่ธุรคาหรือธุรกานี้อยู่นะคุณผู้ชม
ซึ่งลงมาปราบอสูรนะคะ
อวตารมาปราบอสูรที่ชื่อมหิสาศูนย์นั่นเอง
นับว่าเป็นปางที่สำคัญเป็นปางที่ยิ่งใหญ่ไม่น้อยกว่าปางพระแม่กาลี
ที่มีความเฮี่ยมหานแข็งแกร่งมีพละกำลัง
แต่ไม่ดุร้ายน่ากลัวเท่ากับปางพระแม่กาลีนะ
คือเป็นปลังที่น่ากลัวน้อยลงมาหน่อยนะคุณผู้ชมนะ
แต่ถ้าใครที่บูชาพระแม่ธุรคาอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะคะ
เชื่อว่าท่านจะประทานพรด้านความกล้าหารให้ชนะศัตรูรอบทิศ
การมีบริวารมีความยุติธรรมรวมถึงการมีสุขภาพแข็งแรงด้วย
และพระแม่ธุรคานี้นะคะยังเกิดขึ้นมาเพื่อยกย่องอิสตรีอีกด้วย
ก็คือผู้หญิงนี่แหละผู้หญิงที่กล้าหารชาญชัยนะ
แต่ว่าเราก็เห็นเป็นคลิปสั้นแค่ช่วงเดียวเท่านั้น
ยังไงก็ขอบคุณติ๊กต๊อกของท่านนี้ด้วยนะคะ
ที่นำพิธีกรรมแปลกและน่ากลัวให้เราดู
แต่ดูไว้ก็อย่าไปลบหลู่เขาก็มีครูมีพิธีของเขา
เป็นความเชื่อของเขาของกลุ่มเขานะคะ
เอาส่วนพิธีกรรมต่อไปเนี่ยนะคะ
ไม่น่ากลัวไม่น่าหวัดเสียวแต่คิดในหัวเลย
เขาวิ่งทำไมวิ่งเร็วขนาดนั้น

เฮ้ย ต้องวิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
นอกจากคนวิ่งดิฉันเห็นหมาวิ่งด้วยพี่ดาว

ไปแล้วโอ้โห นึกว่ายูเซนโบลต์
วิ่งเร็วมากนะคะนี่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรม
เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือพิธีกรรมอะไร
เขาบอกว่าเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
เป็นพิธีเก็บกระดูกค่ะ

หลังจากที่นำเท่ากระดูกออกจากเมนแล้ว
จะมีการทำพิธีด้วยการเอาใบตองมาปิดกระดูกไว้

พอคนที่ทำพิธีโยนใบตองขึ้นไป
ลูกหลานก็ต้องคว้าใบตอง

ถือว่าเป็นการตัดขาดวิญญาณคนตาย

ไปอีกพบภูมิหนึ่งเป็นพิธีที่ต้องทำตามมาค่ะ
ลูกหลานพอวิ่งพ้นเขตวัดแล้ว

ในพื้นที่สุรินทร์ไม่ใช่ทุกอำเภอ
ไม่ใช่ทุกตำบลที่ทำแบบนี้ค่ะ

จังหวัดสุรินทร์เท่านั้น

ไม่ได้เล่นสาระอย่างเดียวไร้สาระอย่างเดียวเนี่ย

วัฒนธรรม ท้องถิ่น ใช่ ความเป็นอยู่

เราคู่กัดสะบัดข่าวก็นำมาขยายต่อให้ดูกัน
คุณผู้ชมค่ะมีเรื่องราวที่

ร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งอยู่ในจังหวัดปฐุมธานี

เขาโพสต์คลิปขณะที่รถบรรทุกคันหนึ่ง
ขับมาแล้วเกิดรถลื่นถลายค่ะ

แต่โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอะไรมากนัก

แต่จู่นี่นะคะเห็นรถพ่วงอะ
เหมือนมันถลายมาทุกคนลุกขึ้น
กรูขึ้นไปดูแล้วก็ร้องกรี๊ดกราดต
อกตกใจใครจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยค่ะ

คุณผู้ชมดูสิฝนมันตกไงพี่ดาว
ช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นหลายพื้นที่

รถมันสะบัดมาแบบนี้นะคะ
ทำให้มันพุ่งเข้าร้านคาเฟ่

รถพ่วงเนี่ยมันไม่เข้ามาในร้านนะ
หรือไม่ชนรถที่จอดอยู่หน้าร้านเลยอะ

อย่างนี้แสดงว่าเหมือนเขาตะวัดเหมือนงูอะค่ะ

คือถ้าเป็นคนขับบังคับได้นี่คือเทพมาก

โอ้โหนั่นสิมันคือมันไม่ได้ง่ายนะคุณ

มันเป็นปฏิหารจริงแต่เราไม่ได้ให้คุณผู้ชมได้ดู

ว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบนถนนรังสิตนครนายก

หน้าร้านสวนมะนาวคาเฟ่ค่ะ

เจ้าของร้านเขานำคลิปมาโพสต์เอาไว้บอกเลยว่า

เหมือนมีมือไปจับรถพ่วง

หน้าร้านทั้งสองมุมที่หายไป

สะบัดออกนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เรื่องของอุบัติเหตุละหนึ่งคือเราต้องระมัดระวัง
ฝนตกอย่าขับเร็วยิ่งเป็นรถใหญ่ด้วย

แล้วเมื่อกี้ดิฉันดูจากคลิปเขาบอกรถโจ้รถโจ้

พี่ดาวชี้ประเด็นอย่างนี้หนูคล่องใจเลยนะ

ไม่ได้แล้วไงพูดอย่างนี้นอนไม่หลับเลย
เอาไปข่าวต่อไปถ้างั้นถ้านอนไม่หลับนะคะ
ข่าวต่อไปเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึก

เป็นปัญหาระหว่างกู้ภัยมูลนิธิเดียวกันด้วย
แย่งผู้บาดเจ็บดูคลิปค่ะ
เขาเป็นอะไรกันครับ

เอาลงเลย

นี่ใจเย็น
โอ้โหคลิปนี้ค่อนข้างยาว

คลิปนี้เขียนไว้ว่ากู้ภัยแย่งคนเจ็บสงสารคนเจ็บจังเลย
คลิปนี้หลังจากถูกแชร์ออกไปค่ะ
คุณคุณากรขวานทองอายุ ยี่สิบสี่ ปี อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงจุด ทองหล่อที่ผม

ไปกันสามคนค่ะจับมือขึ้นโรงพักทองหล่อแจ้งความดำเนินคดีกับคู่กรณี

เต็กตึงเหมือนกันค่ะเขาบอกเขาได้รับบาดเจ็บ
คุณคุณากรเล่าเลยบอกสี่ทุ่มเมื่อคืนพี่
เขากับทีมออกไปประถมพยาบาลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแถวแยกอโศก
ตอนนั้นกำลังเข็นเตียงคนป่วยขึ้นรถจะเอาไปส่งโรงพยาบาลอยู่แล้ว
จู่รถอุปกรณ์เครื่องตัดถ่างจากมูลนิธิเดียวกันขับมาเลยจอดเลย
แล้วคนในรถชื่อในหนึ่งรู้จักกันแล้วนะคะ
ลงมาจากรถเลยกระโดดถีบแล้วก็ชกต่อยคนในทีมเขา
แล้วก็สั่งเอาคนเจ็บลงมาจากรถ
เอ้าทำไมอะก็เขาขึ้นรถไปแล้วนี่
เขาขึ้นรถลงไปแล้วเดี๋ยวเขาจะไปโรงพยาบาลแล้ว
หลังจากนั้นเกิดมีปากเสียงชกต่อยกัน
เพื่อนมาช่วยแยกกลุ่มของในหนึ่งขับรถออกไปค่ะ
เขาก็เลยเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลก่อน

แวะสอนอทองหล่อหน่อยแจ้งความนะคะ
เขาบอกว่าช่วงชุลมุนมีสร้อยคอทองคำสองบาท
และพระเครื่องของเพื่อนในทีมมันหายไปด้วย
คุณคุณอังกรย้ำว่าตัวเขามีหน้าที่ดูแลผู้บาดเจ็บพื้นที่อโศกทองหล่อ
ส่วนในหนึ่งที่ขับรถมาหาเรื่อง
เขาบอกเป็นคนที่มักมีปัญหากับอาสาสมัครคนอื่นในพื้นที่
แต่ไม่ถึงขั้นทำร้ายร่างกายแบบนี้
ยืนยันไม่มีความขัดแย้งส่วนตัวแต่อย่างใดนะคะ

เป็นหัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงจุดทองหล่อคุณเจรวัตร
คุณจิรวัตรบอกว่ามันมีปัญหากระทบกระทั่ง
เรื่องการวิ่งทับซ้อนเส้นทางพื้นที่สนปทุมวัน
ก็ได้แจ้งต้นสังกัดแล้วแต่ไม่ได้รับการแก้ไข

เพื่อความปลอดภัยจุดทองหล่อ
เจ้าหน้าที่ที่จุดทองหล่อเจ็ดสิบคน
ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่

เพราะถือว่าเข้าขั้นตอนการสอบสวน

รอให้สอบสวนก่อนก็เลยไม่ต้องทำงงทำงานกันแล้ว

เป็นอุบัติเหตุใหญ่สมมุตินะไม่ได้แช่งนะ

โอ้ย เอาก็เดือด ร้อนกันไปอีกนะคะ ทำ ไง

พี่เนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจอาสาอยากช่วยเหลือ
ผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็อยากจะให้พี่ได้ทำงานกันเต็มที่

ให้กำลังใจแล้วกันนะคุณผู้ชม
แต่เรื่องนี้สิไม่รู้ยังไงค่ะ
แม่ค้าขายลูกชิ้นร้านดังย่าน

อยู่เนี่ยมีวัยรุ่นมาปลาระเบิดใส่ร้าน
แล้วเป็นอะไรกันหรือเปล่าล่ะเนี่ยไปดูหน่อยค่ะ

ดังโครมดังเปรี้ยงกันเลยทีเดียว

เอามันหนักชัดดังเลยเนี่ยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย

เพราะว่ามีหลักฐานจากวงจรปิด

เป็นเสียงระเบิดค่ะคุณผู้ชม
ทำให้ข้าวของข้างในเสียหายหมดเลยนะคะ
ขณะเดียวกันก็ยังมีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะคะ
ติดอยู่ชั้นสองของร้าน
ก็จับภาพขณะเกิดระเบิดได้

มีผู้ชายต้องสงสัยขี่มอเตอร์ไซค์มาจากหน้าร้านสองคัน
ก็คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนที่คว่างระเบิดใส่นี่แหละ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มวันอังคารที่ผ่านมานะคะ
ที่ร้านลูกชิ้นหมูแพ่งนราสาขารัชดาห้วยขวาง
แถวปากซอยประชาอุทิศสิบสองย่านห้วยขวาง

เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะว่า
จะมาเช่าหน้าร้านเปิดขายลูกชิ้นได้แค่เจ็ดเดือน
วันเกิดเหตุเนี่ยก็ขายของปกตินะ
พอสามทุ่มอะปิดร้านเดินกลับบ้านพัก
ก็อยู่ห่างจากร้านลูกชิ้นประมาณสักห้าสิบเมตรแหละ
แต่สักพักเนี่ยได้รับแจ้งทางโทรศัพท์ว่า

เธอตกอกตกใจสิคุณผู้ชมหวาดภาวะแล้ว

งงจริงไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
ทำไมใครจะมาทำร้ายเธอหรือทำไมมาก่อความเสียหายแบบนี้
แล้วเธอเองนี่นะเปิดร้านขายของกันอยู่แค่สามคนนะพี่ดาว

อายุสองขวบกับเจ็ดขวบเท่านั้นเอง
เธอก็นึกแล้วนึกอีกนึกไม่ออกเลยว่า
คนที่ทำทำไปเพื่ออะไรทำแล้วหวังผลอะไร
แต่ก็เคราะห์ดีอย่างหนึ่งคือไม่มีใครเป็นอะไร
เพราะว่าทุกคนปิดร้านกลับบ้านหมดแล้ว
ไม่งั้นอาจจะเสียชีวิตก็ได้นะ
ทีนี้เรื่องของตำรวจสอนอห้วยขวางเจ้าของที่บ้าง
ตำรวจบอกว่ามาตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วนะ
บอกว่าระเบิดที่ใช้ก่อเหตุน่าจะเป็นชนิดคว่าง
ส่วนคนก่อเหตุก็น่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ต้องการเรียกร้องความสนใจ
อาจจะมีเจตนาปั่นป่วนบ้านเมือง

ใช่ก็พอจะรู้ตัวแล้วนะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาสอบสวนต่อไปค่ะพี่ดาว
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมีเดี๋ยวจัดการให้แน่นอนค่ะ
ส่วนคลิปถัดไปนะคะเป็นการทำร้ายร่างกายของคู่รัก
ปกติถ้าพูดถึงเรื่องแบบนี้ผู้ชายจะเป็นการจะเป็นเรื่องของผู้ชายทำร้ายร่างกายผู้หญิง
แต่คลิปนี้ผู้หญิงทำร้ายร่างกายผู้ชาย
เหล็กฟาดกระทืบซ้ำนอนแน่นิ่งที่พื้นเลยดูคลิปค่ะ

ผู้ชายผู้ชายคนนั้นใช่คุณชนะไหมคะ
โอ๊ยมีหน้าล่ะไม่มาทำรายการวันนี้
ใช่หรือเปล่าเนี่ยสงสัยเลยค่ะ

ถึงขั้นไม่มีแรงยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาไลน์บอกเลยอะน่าจะเจ็บหนัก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
อ๋อไม่ใช่คุณชนะ ไม่ใช่คุณชนะเป็นเห็ดอุ้ยดังปุ๊กดังปุ๊กเลย
เอาคลิปนี้ผู้ชายที่สวมเสื้อสีดำนั่งคุกเข่าอยู่ที่พื้น
ชายเสื้อขาวยืนขวางหญิงเสื้อแดง
หลังจากนั้นผู้หญิงแสดงฟาดเลยค่ะ
ฟาดเอาเหล็กด้วยนะเหล็กท่อนใหญ่ด้วยนะคะฟาดลงไป

จากนั้นฝ่ายหญิงก็ฟาดลงไปอีก
คว่ำเลยค่ะทีนี้แน่นิ่งไป
และตีซ้ำอีกครั้งล่าสุดที่ตีซ้ำนี่คือเหล็กหลุดมือเลยนะ

กระทืบซ้ำอีกแล้วร้องเสียงดัง ตุ๊บ
เอ้าผู้หญิงเสื้อแดงเดินไปยกจักรยานที่ล้มอยู่

เพื่อนวิ่งมาห้ามไว้ได้ทันค่ะ
แล้วผู้ชายก็นอนแน่นิ่งอยู่แบบนั้นนะคะ

ขยับได้แค่มือค่ะและคลิปก็ตัดไปอืม
หลังเหตุการณ์เกิดขึ้นตำรวจสายตรวจสอนอดินแดง
และกู้ภัยค่ะได้รับแจ้ง
รีบไปเลยที่การเคหะดอนเมืองจุดเกิดเหตุ
ผู้บาดเจ็บชื่อว่าในนิคมบุญปั้นเชื้ออายุสามสิบปี

มีที่ศีรษะด้วยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นแฟน
ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นแฟนและไม่ได้หนีไปไหนด้วยนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวมาสงบสติอารมณ์ที่สอนอดอนเมือง
อยู่ระหว่างการสอบสวนว่าทำไม
ถึงตีขนาดนั้นน่ะ

ทำไมจริงนะพี่ดาวเนอะคือตอนนี้เรายังไม่ทราบสาเหตุหรอก
เธอทำไปเพื่ออะไรแต่เห็นแบบนี้แล้วไม่สบายใจ

แล้วไม่เข้าข้างใครด้วยนะเพราะเชื่อว่าทุกคนคงมีเหตุผลแหละ

เขาก็กลัวที่จะเกิดอันตรายเหมือนกันเขาก็เลยถ่ายอยู่ไกลแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานค่ะบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ริมถนนโพพระยาท่าเรือตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ
เห็นคลิปแบบนี้ไม่สบายใจพี่ดาว ดูสิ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
ไปไหว้พระที่วัดม่วงพอดี

ผมออกจากปั๊มมาผมก็เห็นว่าผู้ชายจับผู้หญิงทุ่มไงตรงประตูรถผู้หญิงเขาก็นอกไปแล้วเขาก็จับดึงไปดึงมานั่นแหละผมถึงได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเขาก็ กระตุกกระทืบตอนนั้นน่ะที่เห็นนั่นน่ะ กระตุกกระตุกแล้ว
เสียงสัมภาษณ์อาจจะไม่ค่อยชัดเจนแต่
ก็พอจับใจความได้นะคะว่าเขาก็เห็นคนถูกทำร้ายอะนะคะแล้วเขายังบอกอีกนะว่าตอนนั้นเนี่ย
อยากจะลงไปช่วยเหมือนกันแต่ก็กลัวอันตรายไงก็เลยเดินไปที่ป้อมตำรวจ
ซึ่งอยู่ห่างจากตรงนั้นประมาณสิบยี่สิบเมตรแต่ไม่เจอตำรวจในป้อมอะคุณผู้ชม
ก็เลยโทรศัพท์ล่ะค่ะแจ้งตำรวจแต่พอตำรวจทราบแล้วเขามาดูเหตุการณ์เนี่ย
ผู้ก่อเหตุและผู้เสียหายก็ขับรถหายหนีไปแล้วค่ะจากนั้นคุณธนกิจเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะ
ก็เลยนำคลิปเนี่ยไปโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คกลุ่มตนวิเศษรักอำเภอวิเศษชายชาญ
เขาก็บอกว่าเผื่อว่าทางญาติจะเห็นจากคลิปนี่แหละแล้วก็ได้มาให้การช่วยเหลือต่อไป
เรื่องต้นทางญาติติดต่อมายังพลเมืองดีเพื่อที่จะขอคลิปเหตุการณ์นี้
ไปเป็นหลักฐานในการแจ้งความดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปแล้วนะ
ก็ยินดีแหละนะคุณธนกิจเขาก็ถือว่าเขาได้ช่วยเหลือถูกไหมคะ
แล้วล่าสุดนะผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่า
ผู้ชายที่ทำร้ายผู้หญิงตามคลิปที่ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์นั้น
เป็นสามีใหม่ของผู้หญิงที่ถูกทำร้าย
ทำไมล่ะ ล่าสุดของล่าสุดอีกคุณผู้ชม
ลูกสาวของฝ่ายหญิงนำคลิปบันทึกเหตุการณ์นี้

ขณะที่ตำรวจก็ต้องรอผู้เสียหายมาแจ้งความด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวจะสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนที่จะดำเนินการ

ทุกอย่างมีกระบวนการมีขั้นตอนนะคะ
ว่ากันไปตามกฎหมายใครถูกก็ว่ากันไป
ใครผิดก็ต้องรับโทษนะ
กรณีนี้ก็เป็นทำร้ายร่างกายแหละนะคะ
ด้วยสาเหตุผลกลใดก็ต้องคุยกันให้ดีนะคะ

พรุ่งนี้มาเจอคู่กัดสะบัดข่าวกันใหม่สี่โมงเย็น
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป